เส้นทางเส้นหนึ่งชื่อว่าถนนตราดแหลมศอก
เส้นทางเส้นนี้ถูกยกให้เป็นถนนอาถรรพ์
เพราะว่ามีเหตุการณ์ชนสนั่นสองเหตุติดติดกันครับ
นี่เหตุแรกเหตุแรกก็ร้อนแรงแล้วฮะ
เหตุแรกคือรถยนต์กลับรถรถเก๋งกลับรถ

รถที่มาฝั่งทางตรงเนี่ยกระบะมาทางตรงเบรกไม่ทัน
ชนสนั่นหวั่นไหวคือชนรถเก่งด้วย
แล้วก็เป๋มาชนสาราริมทาง
ไก่ล้อมกระโต๊ะกระตากเลยเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้
ไม่มีใครตายมีคนเจ็บเล็กน้อยนะครับ

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นถนนตราดแหลมศอกตำบล
ห้วยห่วงน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราดฮะ

สุวิทย์เจ้าของกระบะทั้งเจ็บทั้งจุกด้วย
งงมากกับเหตุการณ์ครั้งนี้ผมขับทางตรง
อยู่ดีมีคนมากลับรถตัดหน้าตกใจแทบแย่
ชนสนั่นหวั่นไหวฟังคุณสุวิทย์ครับ
เขาเลี้ยวมาครับเขาเขาเลี้ยวเลี้ยวเลยครับปาดหน้า
ผมก็เลยชน เบรกไม่ทันครับ
ข้อดีมากที่ไม่เจ็บมากนะคือเจ็บจุกเล็กน้อยครับ
เหตุการณ์แรกยังไม่จบก็ประสบอุบัติเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วครับ
เป็นเหตุการณ์ซ้ำซ้อนเกิดขึ้นเพราะรถตู้กู้ภัยของหลักเกาะ
แล้วก็หมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า
และเจ็บครับรอบนี้เจ็บหนักกว่ารอบที่แล้วครับ
เจ็บสี่และหนึ่งในสี่มีเด็กอายุขวบเศษ
หัวปูดหัวโนตาปูดด้วยกับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้
ตำรวจกำลังไล่เลียงสาเหตุนะครับว่าตกลงแล้วสองเหตุเนี่ย
เกิดจากอะไรกันแน่เพราะอาจจะต้องมีการแจ้งข้อหาคนถูก
คนผิดต่างนานาต่อไปแต่ชาวบ้านเชื่อไว้เอาละอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะ
เพราะดีทั้งสองเหตุการณ์คือไม่มีใครตายแต่มีคนเจ็บ
ชาวบ้านเลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นอาถรรพ์
เพราะร้อยวันพันปีไม่เคยเกิดเหตุซ้ำซ้อน
รุนแรงแบบนี้มาก่อนนี่คือถนนตราดแหลมศอกจังหวัดตราดครับ